คุณผู้ชมครับเราติดตามความคืบหน้าคดีของการจับกลุ่มเทพบุตรโซโล
หรือว่านายปัณวิทย์ประทุมหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดมันทุกเม็ด
หรือว่านายโกแก่เนี่ยนะครับหลังจากที่มีข่าวออกไปว่า
ออกนอกประเทศไทยไปแล้วพบ ว่าวงวนเวียน ค่ะ
แล้วก็ไปกบดานอยู่แถวชายแดนไม่เกินยี่สิบกิโลเมตร
แล้วก็ใช้โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดท่าขี้เหล็ก
เป็นสถานที่ในการไลฟ์สดมาติติงตำรวจ
จำได้ไหมฮะที่ใส่ผ้าคุมไอ้โม่งอะไรนั่นนะฮะ
ก็ตำรวจใช้คลิปตรงนี้ใช้การไลฟ์สดตรงนี้
เป็นหลักฐานในการที่ตามตัว
แล้วตอนนี้มีข่าวลือสะพัดออกมา
ว่าตำรวจเมียนมาร์สามารถที่จับกลุ่มตัว
นายโกแก่หรือว่านายปัณวิทย์หรือว่าเทพบุตรโซโลได้แล้วนะครับ
จากกรณีที่ตำรวจไทยจัดทีมไล่ล่า
นายปรณวิทย์ประทุมอายุ สามสิบ ปีหรือว่าโกแก่
หัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดมันทุกเม็ด
ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเทพบุตรโซโล

ไปทำร้ายร่างกายของสายบิด
สายบิดคือสายบิดเบี้ยวไม่ยอมจ่ายเงินค่ายาเสพติดให้นะครับ
โดยเฉพาะนายเรสอายุ สิบเจ็ด ปีที่ถูกทำร้าย
จนเสียชีวิตกลางสนามฟุตบอลในพื้นที่สพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น
เบี้ยวค่ายาเสพติดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็พบความเชื่อมโยงว่ามีการสั่งการให้ไปทำร้าย
คนที่อยู่ในกวนทั้งในพื้นที่ภาคสี่ภาคหก
ประจวบคิริขันพัทธลุงแล้วก็ที่เพชรบูรณ์ด้วยนะครับก็หลายคดี
โดยจากการสืบสวนเพราะว่าความเคลื่อนไหวของนายปรณวิทย์หรือเทพบุตรโซโล
ยังคงวนเวียนกบดานอยู่แถวชายแดนไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร
แล้วก็อย่างนี้แหละภาพที่เห็นนี่แหละครับคือใช้โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดท่าขี้เหล็ก
เป็นสถานที่ไลฟ์สดทำให้สามารถแกะบรอยได้เบาะแสสำคัญหลายอย่าง
ซึ่งตลอดมาทางการไทยได้ประสานทางการเมียนมาให้ช่วยกันออกไล่ล่าตามตัวนะครับ
ซึ่งจำได้ไหมพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
บอกว่าโอ้กับเจ้าหน้าที่ของเมียนมาร์เหรอไม่มีปัญหาเลย
เราพยายามที่จะร่วมมือกันในการตามจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
ล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจเมียนมาร์ได้เข้าตรวจค้นพื้นที่สถานบันเทิง
รวมทั้งรีสอร์ทในพื้นที่บ้านนายาว
ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียงสิบกิโลเมตร
สามารถจับผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองได้จำนวน แปดสิบ คน
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายปัณวิทย์หรือเทพบุตรโซโลรวมอยู่ด้วย

ก็ต้องสอบถามไปยังพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการ

พลตำรวจโทษสุรเชษฐบิ๊กโจ๊กเนี่ยยืนยันว่า
ทางการเมียนมาร์ได้จับผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองได้ทั้งหมด แปดสิบ คนจริง
แต่ขณะนี้ทางการไทยกำลังรอการประสาน
และตรวจสอบรายละเอียดอย่างเร่งด่วนเพื่อความชัดเจน
โดยเฉพาะตรวจสอบว่า หนึ่งในแปดสิบนั้น
มีนายปรณวิทย์รวมอยู่ด้วยจริงหรือไม่นะครับ
คือยังไม่ยืนยันนะแต่ข่าวออกมาหนาหูเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าได้กับไทยรัฐทีวีนะคะ